ไปดูคดีฆาตกรรมปริศนาครับ

เอาเหล็กตีที่ใบหน้า
ตีที่ใบหน้าแล้วเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนครับ
แต่ภรรยาที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ
คือยังตอนนี้ยังบอกไปได้ว่า

ตำรวจสพ นิคมสร้างตนเองอำเภอบางรกรรมครับจังหวัดพิษณุโลก
ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะครับตะบนนิคมพัฒนา
เป็นบ้านปูนสองชั้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนหงายห่มผ้านวมอยู่ในห้องนอนชั้นล่าง
ทราบชื่อคือนายขวัญล่าทัพทีมอายุสี่สิบห้าปี
สภาพศพเนี่ยสวมกางเกงวอร์มขายาวสีดำมีแผลเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ
ขนาดกว้างสี่เซนติเมตรยาวสี่เซนติเมตรจตุรัสด้วยนะ
คือบริเวณโหนกแก้มข้างขวาแล้วก็มีรูลักษณะขนาดเดียวกันที่ด้านหลังศีรษะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
จากการตรวจสอบในห้องนอนของผู้เสียชีวิตนะครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีคราบเลือดนะครับแม้แต่ผ้านวมที่ห่มอยู่เลือดยังไม่มีเลย
ไม่มีกระเซ็นออกจากแผลเลยเออมันเป็นยังไงเนี่ย
นางยุภาขำเทศอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุให้การบอกว่า
เธอเนี่ยอาศัยอยู่กับนายขวัญล่านี่แหละคนที่ตายเนี่ยแต่งงานกันประมาณ
ได้สักสองปีได้มั้งนะครับ ก็อยู่กันสองคน สามีกลับมาจากรับจ้างขุดบ่อบาดาล
นะครับ คือไปทำงานกับเพื่อนในหมู่บ้านมาเมาสุราแหละเมาสุรามา
พอจอดรถก็ถอดเสื้อแล้วเดินเข้าห้องนอนไปนั่งอยู่หน้าทีวีแล้วถาม
มีอะไรกินบ้างเธอนะครับเธอก็เลยไปอุ่นข้าวแล้วไปต้มน้ำ
จะเอาไว้อาบเพราะอากาศมันเย็นไงจู่สามีตวาดบอกไปไปนอนไป
นะครับเธอก็เลยขึ้นชั้นสองของบ้านไปพอเช้าจะลงมาปลุกสามีอ้าว
นอนแน่นิ่งเสียชีวิตไปแล้วเหตุการณ์นี้เธอบอกยังจับต้นชนปลายไม่ถูก
ไม่รู้ว่าใครทำร้ายสามีเพราะว่าสามีเก่าเหรอที่หย่าล้างกันไปเหรอ
ก็ไม่เคยมาบาดหมางมาผูกใจเจ็บกับผู้ตายอะไรฮะเอาลองฟังเมียเขาเล่าหน่อยฮะ
ตอนนี้เราเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรค่ะ ถ้ารู้ก็คงไม่ขึ้นไปนอนนะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบอกว่าตอนเย็นยังเจอคนตายอยู่เลยแล้วปกติเนี่ยขวัญล่าเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีนะ
ไม่มีเรื่องมีราวกับใครตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของภรรยานะครับ
เดี๋ยวจะเชิญตัวไปสอบปากคำที่สพนิคมพัฒนาแล้วก็จะส่งชุดสืบสวนนะครับ
ไปปูพรมหาอาวุธซิอะไรที่มันเป็นเหล็กเหลี่ยมแบบนั้นได้
แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าของนางยุภานะครับ ภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะที่สวมใส่
ก็พบว่าไปเจอร่องรอยคล้ายคราบเลือดอยู่ที่ปลอกหมอนจำนวนนึงนะครับ
คาดว่าจะน่าจะคลี่คลายคดีได้เร็วนี้ฮะ